คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีลุงประเสริฐที่สุราธานีนะคะ
คุณลุงประเสริฐวัยหกสิบปีที่เราเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้ว่ามีภรรยาเก้าคน
มีลูกสาวเก้าคนเนี่ยค่ะถูกพบเป็นศพอยู่ริมถนนนะคะ
ว่าคนร้ายเนี่ยทำร้ายร่างกายที่อื่นแล้วก็เอาศพไปทิ้ง
เมื่อวานนี้เราเล่าไปแล้วว่ามีการออกหมายจับคนร้ายสองคน ครับ
ล่าสุดก็นำคนร้ายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ว่าหลายคนสงสัยว่าสาเหตุคืออะไรทำไมต้องฆ่าลุงประเสริฐด้วย
ผู้ต้องหาบอกว่าสาเหตุก็คือทะเลาะกันในวงเล่าค่ะอ้างว่าดื่มเหล้ากัน
พูดจาไม่เข้าหูกันแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็อ้างว่าทางฝั่งลุงประเสริฐเนี่ย
ไปทำร้ายร่างกายพวกเขาก่อนอืม
เขาก็เลยเนี่ยทำร้ายลุงประเสริฐจนตายแล้วก็เอาศพไปทิ้งนะคะ
นี่คือบรรยากาศการทำแผนนะคะตำรวจนำตัวนายพรชัยจินดา
หรือในไข่อายุหกสิบปีนายจักรีจันแจ่มใสอายุหกสิบปี
สองคนนี้เป็นผู้ต้องหานะคะร่วมกันฆ่านายประเสริฐ
ชูทรัพย์อายุหกสิบปีเหมือนกันแล้วเอาศพของนายประเสริฐ
ษภาคมที่ผ่านมา นำตัวผู้ต้องหาทั้งคู่ไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพนะคะเพราะว่าสอบปากคำในพรชัย
นายพรชัยสารภาพเลยว่าเป็นคนทำร้ายลุงประเสริฐ
จนเสียชีวิตจริงจริงคราบเลือดรอยมือที่ขาของลุงประเสริฐ
เป็นของนายพรชัย ส่วนนายจักรี เขาเป็นคนงานก่อสร้างค่ะ
เขาก็ร่วมในการก่อเหตุด้วย การทำแผนเริ่มจากจุดแรก
ก็คือที่บ้านของนายพรชัยนะคะ ซึ่งทางลูกสาวและญาติญาติ
ของลุงประเสริฐก็มาดูการทำแผน นายพรชัยผู้ก่อเหตุบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวนายพรชัยนายจักรและลุงประเสริฐ
นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกัน พอเมาก็ทะเลาะกัน
นายพรชัยอ้างว่าลุงประเสริฐหยิบขวานพยายามจะมาทำร้ายเขาก่อนค่ะ
เขาก็เลยเอามือป้องกันเอาไว้แล้วขวานหลุดมือ
นายจักรีก็เป็นเพื่อนกับนายพรชัยก็เลยไปหยิบมีดพระ
มาฟันที่หัวที่ด้านหลังอะนะคะฟันหัวด้านหลังของลุงประเสริฐ
จนลุงประเสริฐก็ล้มลง นายพรชัยก็หยิบขวานที่หล่นอยู่
หน่ำฟันลุงประเสริฐค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ช่วยกันแบกร่างลุงประเสริฐ
ขึ้นรถกระบะนะคะ นายพรชัยบอกว่าผมเนี่ยยกช่วงขา
ครับ นายจักรียกช่วงบนแล้วก็ลากไปขึ้นท้ายรถกระบะ
นายพรชัยเป็นคนขับรถกระบะค่ะเอาศพไปทิ้งนะคะ
ซึ่งนายจักรีก็นั่งไปด้วยกันนั่นแหละก็อ้างว่าสาเหตุที่ลงมือก็เพราะว่า
ถูกลุงประเสริฐทำร้ายก่อนด้วยความโกรธด้วยความเมา
ก็เลยทำร้ายกลับด้วยความขาดสติจนลุงประเสริฐเสียชีวิต
แล้วก็เอาศพไปทิ้งไว้ริมถนนค่ะ

ต่อมานะคะตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปจุดที่สองนะคะ

วิตวิภาวดีเป็นจุดที่ทิ้งศพอะค่ะห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณยี่สิบกิโลค่ะ
ซึ่งหลังจากขับรถไปถึงจุดนี้เนี่ยนะคะผู้ต้องหาทั้งสองคนก็บอกว่า
การก่อเหตุก็คือลงจากรถรีบเปิดท้ายรถกระบะเลยแล้วก็ลากศพของลุงประเสริฐไปทิ้งเลย
คือผู้ต้องหาบอกว่าที่ไปทิ้งตรงนั้นเนี่ยเพราะมันมืด ถนนตรงนั้นมืดมากไม่มีคนเลย ครับ
แล้วก็รีบด้วยนะคะ ทำให้ศพของลุงประเสริฐเนี่ยไม่ได้ไปอยู่ข้างทาง
คืออยู่ริมถนนเกือบจะกลางถนนเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วผู้ต้องหาก็รีบขับรถหนีไป
รีบขับรถหนีกลับไปที่บ้านแล้วทำทีเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หลังทำแผนจุดนี้เสร็จนะคะ ระหว่างนำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวก็พยายามจะถามผู้ต้องหาว่าอยากจะขอโทษทางญาติของผู้เสียชีวิตไหม
แต่ทั้งคู่ก็เงียบนะคะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
คือมีลูกสาวเก้าคนแต่ทีมข่าวคุยกับลูกสาวสามคนนะคะ
ครับ เขาก็ไปรอดูหน้าคนร้ายที่ฆ่าพ่อเขา
คือเขาอยากจะถามว่าทำไมต้องฆ่าพ่อเขาด้วยพ่อเขาก็อายุมากแล้ว
ถ้ามีปัญหาเรื่องกินเหล้าเมาเนี่ยมันก็ควรจะคุยกันดี
ตัวลูกสาวบอกว่าก็ไม่เชื่อสิ่งที่ผู้ต้องหาอ้างว่าพ่อเธอเป็นฝ่ายเริ่มทำร้ายร่างกายก่อน
อยากจะขอความยุติธรรมให้กับพ่อด้วยเพราะว่าพ่อตายไปแล้ว
ไม่สามารถมาพูดอะไรได้แล้วส่วนคนร้ายจะพูดอะไรอ้างอะไรก็ได้ค่ะ
คนใต้พูดไม่ได้อะ ค่ะ
ซึ่งถ้าสมมติว่าดูจากที่เขาเล่าให้ฟังก็แค่พอไปตีคือดำดำฟาด
แต่เพราะว่าพ่อยังมีจิตสำนึกว่าคือเขายังเป็นญาติยังเป็นเพื่อน
ไม่ได้ทำถึงตั้งใจถึงทำให้ขนาดตายอะ
ให้ ทางตำรวจทางศาลช่วยติดตามคดีเอาไว้ถึงที่สุด
สำหรับนายพรชัยผู้ต้องหานะคะอดีตเคยรับราชการตำรวจ

แล้วก็ถูกออกจากราชการตอนที่ยศสิบตำรวจโท
ที่ถูกออกจากราชการก็เพราะว่า
ไปมีคดีเกี่ยวกับทรัพย์ถูกสารสั่งจำคุกค่ะ
พอพ้นโทษก็กลับมาอยู่บ้านเกิดมีอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะคะ
ซึ่งคดีนี้เนี่ยตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
โดยพันธบรวจเอกประวิทย์เอ่งชวนเนี่ยนะคะ
ผู้กำกับสพสุราธานีค่ะ
ก็แกะรอยจนรู้ว่าใครเป็นคนร้าย
แล้วก็ออกหมายจับแล้วก็จับตัวได้ในที่สุด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝากขังนะคะฝากขังที่ศาลจังหวัดนะคะ
ตามหาผู้ต้องหาอยู่หลายวัน
ใช่ค่ะ สุดท้ายก็รู้ตัวแล้วนะครับเหตุเกิดในวงเล่านะครับ